กันต่อเลยนะคะกับนี่เลยนาคีเมื่อวานคำชโนธแทบแตกค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าทัพซุปตานะคะไม่ว่าจะเป็นณเดชน์ยายานะคะแล้วก็แต้ว
ก็ว่าเมื่อวานพี่แจ๊คหายไปไหน
ใช่นะคะก็ไปตั้งแต่เช้าเลยค่ะนาคีสองจะฉายในวันที่สิบแปดตุลาคมค่ะ
โดยแต้วนะคะแล้วก็น้องยายาซึ่งเล่นในเรื่องเนี่ยค่ะ
ก็จะมารำถวายนะคะเพราะว่าพ่อปู่แม่ย่าชอบนะคะ
หลังจากนั้นค่ะก็ไปทำที่เซ็นทรัลอุดรแตกอีกคุณผู้ชม
ก็คืออันนี้ช่วงบ่ายนี่ช่วงเย็นคือ
นั่งอยู่ไปสักพักไฟดับทั้งห้างฝนไม่ตกเลย
อาร์มวิบูลซึ่งเป็นพิธีกรบอกว่ามันแล้วแต่ความเชื่อ

แต่ว่าติดตามดูไลฟ์สดอยู่ที่โรงพยาบาลบำรุงราชค่ะ
ก็เลยไปถามไทยนะคะทั้งสี่นักแสดง
ถึงความตั้งใจในภาพยนตร์นาคีเรื่องนี้นะคะ

พี่อ๊อฟเขาตั้งใจทำเรื่องนี้มากเลยนะครับ
มีอะไรที่แบบน่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรแบบน่าทึ่งนะฮะ
แบบว่าคาดไม่ถึงอะไรอย่างนี้เยอะมากสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้
ก็อยากให้ทุกคนติดตามนะครับนาคีสองก็

เนอะเพราะว่าแบบคนมาให้กำลังใจพวกเรากันล้นหลามมากๆค่ะ
แล้วก็อย่างหนึ่งที่แบบได้มาได้มาไหว้ท่านปู่กับท่านย่า
ก็มีโอกาสได้ขอพรให้พี่ออฟหายหายป่วย
ซึ่งบรรยากาศเมื่อวานนะคะที่คำชโนธโอ้โหฝนตก
อยู่ดีก็แดดเปรี้ยงเลยนะคะเป็นเรื่องของความเชื่อค่ะ

แล้วผมที่ยาวของพี่อ๊อฟเนี่ยก็คือเอาไป ลอยน้ำตามความเชื่อนั่นเองนะคะ

ปกติเนี่ยพี่แดงบอกว่าไม่เคยตามใจเลยแต่เขาไม่สบาย
เขาอยากได้นาฬิกาโบราณที่มันแบบว่ากุ๊ก
ติดที่บ้านของเยอรมันไปฟังนะคะพี่แดงธัญญาพูดถึงพี่อ๊อฟเลยค่ะ
ก็บอกเขาอะค่ะว่าตัดผมดีกว่ามันจะได้สะอาดดูดีอะไร
ทุกคนชมว่าเขาหล่อเขาก็ยิ่งแบบ เขายิ่งปลื้มใหญ่เลย

จริงพี่แดงอยากให้เขาตัดนานแล้วอยากให้โกนหนวด
พระท่านแนะนำนะว่าให้ลอยไปให้ความทุกข์หมดไป
ของขวัญ เขา
เขาขอตั้งแต่ก่อนเขาเกิดเหตุแล้วล่ะ
แล้วเหมือนเขาอยากได้นาฬิกาโบราณเป็นแบบร้อยกว่าปี
พอตอนที่เข้าไปหาเขาในไอซียู

ก็คือไอ้นาฬิกาที่มันมีนกโผล่มา
ก็ก็วันเกิดอะเอามาแขวนให้เลย อุ้ยเข้าไปแบบตื่นเต้นแบบว่าไปมองแบบชื่นชม เอามาให้ดูเลย กลายเป็น feel เด็กเลยป่ะคะแบบชอบของ ขวัญ ได้ของใช่ใช่มีแบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยช่วงเนี้ยเป็น